ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชมลองให้ความเห็นก็แล้วกัน
โอ้ยสายเป็นงู ดูดีกว่าค่ะ อืม

จะเกือบพุ่งเข้าไปชนไอ้ตรงนั้นแหละไอ้

เขาดูจังหวะอยู่พี่จะไปซ้ายกันแน่

แล้วรถไฟกระพริบกระพริบแบบนั้นรถเลยจ๊ะ
รถสายตรวจนั่นแหละค่ะ
แล้วคนขับตามเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้

ผมขอเดาได้ไหม พักผ่อนน้อย เออ ค่ะ เขาคงอย่างนั้นนะมั้งคะ เออ
สงสัยรถคุณตำรวจถ่วงล้อหลุดหรือเปล่า

ในคลิปอย่างที่เห็นนะคะหลายคนบอกว่าเมาหรือเปล่า

ขับสายกันสักขนาดนี้ยังกับเป็นงู
ทีนี้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคุณผู้ชม

บางคนบอกว่าเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะ

สงสัยพี่ตำรวจกินยาแก้แพ้มา
หรือบางคนบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันไหม

อาจจะพักผ่อนน้อยทำงานหนักเพราะอะไร
เพราะเดี๋ยวประโยคนี้ผู้บังคับบัญชาจะมาบอกเอ

เออ อะไม่ไหวก็ต้องอยู่บ้าน
แล้วมันก็ดูเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางจริงนะคุณผู้ชมนะ ใช่ครับ